นี่จะบอกว่าหลานปีใหม่นะคะ
ติดน้องปีใหม่นั่นเองเพราะว่าเล่นด้วยกันบ่อยนะ
แล้วก็เลยโดนแซวไงว่าเออดีเจพุทธเนี่ย
เหมือนจะได้ลูกสาวหรือเปล่าชอบเล่นกับเด็กผู้หญิงแบบนี้

ซึ่งงานนี้นะคะหลานรักปีใหม่จะว่ายังไง
แล้วสงกรานนี้พุทธจุ๋ยมีแพลนไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนหรือเปล่า
หรือว่าจะถือโอกาสนี้ปั๊มเบบีเลยทีเดียว

สงการอยู่ที่เมืองไทยครับปีนี้ใช่ครับ

อยู่กับคุณจุ๋ยด้วยแล้วก็ทำงานด้วยวันหนึ่ง
ใช่ก็ปีนี้ขอแบบไป

อุ้มน้องปีบ่อยคนทักว่าน่าจะได้ลูกสาว
สาธุครับคือตอนนี้ลูกสาวก็ได้
ลูกชายก็ได้หรือจะมาแบบทวินเลยก็ได้

น้องปีใหม่เขาก็อวยพรบอกว่าอยากให้มีทวิน
อยากให้มีผู้ชายคนนึงแล้วก็ผู้หญิงคนนึง
แล้วเดี๋ยวคุณปีใหม่เขาก็จะช่วยเลี้ยงน้องด้วย